หลังจากเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของสื่อมวลชนในกรณีการเสียชีวิตของปอทฤษฎีนั้น
ทำให้วันนี้ค่ะสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
ได้จัดงานเสวนาหัวข้อร่วมคิดร่วมแก้ปัญหาสื่อละเมิดสิทธิ
เพื่อหามาตรการในการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคตนะคะ
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานคุณพลอยสจีฤทธิสินค่ะ
เหตุชุลมุนของกองทัพสื่อมวลชนที่เกิดขึ้นในช่วงที่มีการเคลื่อนย้ายร่างของปอทฤษฎี
ศลที่บ้านเกิดในจังหวัดบุรีรำเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
ทำให้สื่อมวลชนถูกสังคมตั้งคำถามในการปฏิบัติหน้าที่ของสื่อว่าเหมาะสมหรือไม่
เนื่องจากหลายฝ่ายมองว่าการกระทำของสื่อในวันนั้น
เข้าข่ายการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
และส่งผลกระทบต่อครอบครัวผู้เสียชีวิต
จึงทำให้สมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
จัดงานเสวนาในหัวข้อ รวมคิด รวมแก้
ปัญหาสื่อละเมิดสิทธิเพื่อร่วมกันกำหนดแนวทาง
ในการยกระดับการทำหน้าที่ของสื่อมวลชน
ให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้น
นายบรรยงสุพรรณผ่องกรรมการด้านจริยธรรม
สมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
ได้เสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหาระยะสั้น
ให้ได้มีการพูดคุยกับเจ้าภาพในการจัดงาน
ถึงลักษณะวิธีการทำงาน
และการเคารพกฎกติกาให้ชัดเจน
ส่วนในระยะยาวก็จะมีการกำหนดแนวปฏิบัติกลาง
เพื่อให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันอีกด้วย
ระยะยาวเนี่ยเราออกแนวปฏิบัติกลางแน่นอน
และแนวปฏิบัติกลางอันนี้เนี่ยนะฮะจะเกิดขึ้น
ที่ผ่านมาเราจะเกิดขึ้นจากองค์กรวิชาชีพ

คราวนี้เนี่ยวันนี้เป็นวันแรกที่เริ่มต้นนะครับ

จากตุ๊กตาเนี่ยเราจะไปคุยกับพวกเราที่อยู่ภาคสนาม

เสร็จมันก็เริ่มเป็นตัว
เราจะนำอันเนี้ย ไปหาบรรณาธิการข่าว ว่าไง เสร็จไปหาเจ้าของสื่อผู้บริหารสื่ออีกพอครบหมดทุกฝ่ายเมื่อใดเราจึงจะทำเป็นเรื่องเป็นราวแล้วให้ทุกคน เห็นชอบ
ล บรรณาธิการฝ่ายภาพหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ นายเสรีชยามลิต นายกสมาคมนักข่าวบันเทิง นางสาวสัตตกมลวรกุล บรรณาธิการบริหารสถานีโทรทัศน์นิวทีวี นางทิชา ณ นคร อดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติสายสังคม และดรมานะตีรยาภิวัฒน์
คณะบดีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย

ดรมานะตีรยาภิวัฒน์บอกว่า
ในฐานะของนัก วิชาการ และสถาน ศึกษา ก็ควร ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมสื่อที่เป็นเรื่องปลอมที่อาจจะเรียกว่า ไปไกลมากขึ้นครับ
ให้กับนักศึกษาและบุคลากร
รวมไปถึงตรวจสอบการทำงานของสื่อ
เพื่อหาแนวทางในการพัฒนาให้ดีขึ้นต่อไป
ในส่วนของสถาบันการศึกษาก็คงจะเน้นย้ำในเรื่องของจริยธรรมสื่อมวลชน
โดยหยิบเอากรณีศึกษาต่างเหล่านี้กลับไปพูดคุยมากขึ้น
ขณะเดียวกันเนี่ยตัวของเครือข่ายนักวิชาการ
หรือว่าในส่วนของนักศึกษาเอง
ก็คงจะต้องช่วยกันจับจ้องมองสื่อ
ตรวจสอบการทำงานให้จริยธรรมนั้นเป็นกรอบเกณฑ์
ที่ทุกคนจะต้องยึดถือและก็ปฏิบัติได้จริงครับ
อย่างไรก็ตามกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในครั้งนี้
ก็เปรียบเสมือนกระจกสะท้อนการทำงานของสื่อมวลชน
ที่มีการชิงความได้เปรียบในการนำเสนอข่าว
ละเลยจัญญาบันในวิชาชีพ
ซึ่งบทเรียนในครั้งนี้นับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ
ที่จะนำไปสู่การปฏิรูปสื่อมวลชน
เพื่อกำหนดมาตรฐานในการทำงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
โดยไม่ขัดหลักจัญญาบันต่อไป
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน